มาดูหนุ่มคนนี้ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เฮ้ยท่าเขาเยอะท่าเขาเยอะด้วย

เฮ้ยมึง
โอ้โห สุดยอด ไอ้หมวกหลุด หมวกหลุดไปแล้ว อะไร
ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวสั่งเครื่องดื่มกันจำนวน มาก มีคนถ่ายคลิปนี้แล้วก็เอามาลงจริงๆคลิปต้นฉบับเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาวิพากษ์วิจารณ์นะเขาบอกโอ้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ แล้ว
ว่ารอดยากว่ะ ที่ดอมว่าเต็มกราฟเนี่ยเต็มกราฟนี่คือยังไง
คือเรียนเลขเก่งเหรอหรือยังไงแบบเรื่องของแผนภูมิอะไรอย่างนี้เหรอ?
อาจจะมีสารเคมีในร่างกาย เหรอโอ้โหอะไรนะ
มีท่าปั่นจักรยานด้วยพี่เออ อย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้
นี่ดูขาดูขามีท่าแบบบริหารขา เดี๋ยวก่อน
คลิปนี้เราเล่าไปถึงตอนจบไหมอะอยากเห็นตอนอยากเห็นตอนจบ
เกมว่ามันจะเป็นยังไงอะ อยากรู้ว่าไปไปสิ้นสุดยังไงนะคนขี่คนนี้นะ

ชอบพูดภาษาชาวบ้านคือถ้าผมขับรถขับรถตามหลัง
มึงอย่าล้มมาใส่กูนะมึงอย่าล้มมาใส่กูนะใช่ไหม คิดอย่างนี้ป่ะ ใช่
ถ้าให้ล้มไปล้มริมริมทางดีกว่าเออไม่งั้นมันเดือดร้อนคนอื่นเอาฮะ
ไม่ต้องพูดถึงชาวเน็ตก็ทัวร์ลงเรียบร้อย
บอกโดนตัวไหนมา อันนี้ค้าหรือเสพ